มากันเป็นล้านเลย อะไรที่มาเป็นล้านนี่ค่ะพาไปดูที่บุรีรัมย์ เนี่ยพี่วิทายว่ามันคืออะไร ครับ อือฮึ อะไรฮะ
แมลงแน่เลยอะ โอ้ใช่แมลงปีกแข็ง ค่ะเนี่ยเป็นล้านล้านตัวเลยค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วเราถึงเห็นใช่ไหม เวลา
เวลาเจ้าพวกนี้มาตามบ้านตามเรือนนะโอ้โหเจ้าของบ้านนี่กลุ้มใจนะฮะ
ก็เข้าไปหมดเลยอะค่ะ บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ยุ้งข้าวของสองสามีภรรยาที่หนองกี่บุรีรัมย์เนี่ยนะคะ
กู้ภัยตำรวจทางหลวงเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือกู้ภัยต้องทำทุกอย่างค่ะ
ก็เนี่ยก็ไปช่วยไล่แมลงให้แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะคุณพลแทนไทยสงฆ์เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยฝนมันตกอากาศก็ชื้นแมลงปีกแข็งก็บินเข้ามาเยอะแบบนี้
ไปทุกห้องอะค่ะห้องนอนห้องครัวห้องน้ำยุ้งฉางตอนกลางคืนเนี่ยนะ
ต้องพาหลานสี่ขวบเนี่ยไปปูเสือนอนที่ลานหน้าบ้านเพราะว่าถ้าเกิดนอนในบ้านเนี่ย
คือด้วยความที่แมลงมันมายึดพื้นที่ทุกห้องเลยไม่รู้จะนอนตรงไหน
แมลงจะเข้าหูหลานนะคะทีนี้พอกู้ภัยเข้ามา
เขาก็ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงทุกจุดเลยพอมันตายแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมกวาดกวาดกวาด บางส่วนยังไม่ตายก็ต้องฉีดพ่นซ้ำ นะคะ ครับ อือฮึ
เจ้าของบ้านบอกว่าเป็นแบบนี้สี่ปีแล้วจ้ะหาทุกวิธีในการกำจัดมัน
ยาฆ่าแมลงพ่นก็แล้วกวาดรวมแล้วเผาก็แล้วไม่หมดสักทีอะ ครับ
แล้วมันก็เพิ่มมาเรื่อยเลยนะคะ บางทีบอกว่าจะต้องรื้อบ้านไม้ทิ้งแล้วมั้งเนี่ย
นี่เจ้าของบ้านเขาบ่นแบบนี้นะครับอ่านี่จากแมลงปีกแข็ง
เราไปดูมาเป็นล้านล้านเหมือนกัน ไส้เดือนค่ะยั้วเยี้ยเลยดูกันหน่อยนี่นี่
นี่แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคุณนะ ใช่ค่ะอยู่ที่จังหวัดตาก
ท่องเที่ยวเขาก็ตะลึงสิคะเพราะว่าอะไร
ออกมาจากเต็นต์ปั๊บจะเจอทะเลหมอกปั๊บ
อุ้ยมันไต่ยั้วเยี้ยแบบนี้
เจอเซอร์ไพรส์ตรงนี้ก่อนเลย หน้า เต็นท์เลย ใช่ ค่ะ
เออเนี่ยไปคุยกับเจ้าของบ้านพักนะคะ
คุณเสาคำอยู่ที่อุ้มผางเขาบอกว่าโอ้เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น
โบราณว่าไว้นะมันหนีน้ำที่แฉะขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นมันจะตาย
กลัวเหมือนกันแหละว่าจะเกิดภัยธรรมชาติน้ำท่วมหนักเหมือนปีหกสี่

ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าตอนนู้นเนี่ยอุ้มผางเนี่ยท่วมหนักที่สุดในรอบหกสิบปีเลยนะคะ
แล้วเมื่อคืนก็ฝนตกหนักทั้งคืนตอนเช้าก็มีฝูงไส้เดือนออกมาแบบนี้
ก็มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติก็จริงแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะต้องเฝ้าระวังต่อไปด้วยนะคะ คุณผู้ชมรายงาน